การเดินตามรอยพระราชดำริ
การสารต่อโครงการตามพระราชดำรัสต่างๆ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ในวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกัน
กับผู้ว่าการทททหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่ในยุคที่เป็นอสท.
ในยุคอดีต ในหลวงราชการที่ เก้า เคยเสด็จมาที่อสทด้วย
แล้วก็มาพระราชทานพระราชดำรัสต่างๆ
หลักการในการทรงงานหลักคำสอนของพระองค์
ผู้ว่าการทททคนปัจจุบันนี้ได้สานต่อครับ
ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ

รวมทั้งการทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยว

เดี๋ยววันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันในช่วงถอดสูตรครับ
แต่ท่านทรงมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล
ท่านบอกว่าททททำงานเนี่ย
ประโยชน์ก็เหมือนกับชื่อ คือส่งเสริมการท่องเที่ยว
นะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเลยที่จะทำให้คนรู้จักนะครับรู้จักประเทศไทยในมิติต่างๆ แค่ทำแค่นี้
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้ว
เพราะว่าคนที่รู้จักประเทศไทย
เขาจะมาหรือไม่มาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ทำให้คนรู้จักประเทศไทยในทางที่ดีขึ้น

ต่อไปก็ให้ช่วยกันเผยแพร่สิ่งที่เป็นความเป็นไทย
ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ต่างๆเหล่านั้น

พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เยือนองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
แสดงถึงสายพระเนธอันยาวไกลของพระองค์
ซึ่งผู้ว่าการททท รวมทั้งพนักงานทุกคน
น้อมนำพระบรมราโชวาทและกระแสพระราชดำรัส
มาใช้ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของประเทศ ตราบจนปัจจุบัน
ททเนี่ยตั้งขึ้นมาในปี
สมัยก่อนเรียกว่าองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ

ให้โอวาทนะครับแก่คณะกรรมการและพนักงานททในปี สองพันห้าร้อยสิบ
ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ท่านดำรัสไว้ในสมัยก่อน
จนถึงปัจจุบันนี้ยังมีความทันสมัย
แล้วเราสามารถที่เอามาใช้ในการขับเคลื่อน
ในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศได้
การส่งเสริมคนดีให้มีโอกาสบริหารงานขับเคลื่อนองค์กร
เพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่เข้มแข็ง
คือสิ่งที่ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาใช้ในการบริหารองค์กร
พร้อมเดินตามรอยพยุคลบาท
ส่งเสริมองค์กรการท่องเที่ยวแห่งนี้
ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิ

จากภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ยังมีอีกหนึ่งภาพความทรงจำ
และเป็นความประทับใจของครอบครัว
เมื่อครั้งมีโอกาสเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดบ้านไร่
สร้างความปราบปลื้มใจให้แก่วงตระกูลเป็นอย่างยิ่ง
คือช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยผมเองรับทราบ
เนื่องจากยังเรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศนะครับ
แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสพูดนะครับ
กับคุณพ่อท่านก็บอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะครับ
พระองค์ท่านเสด็จทั้งสองพระองค์นะครับ
ไปที่วัดบ้านไร่นะครับได้มีโอกาสต้อนรับอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับ
รวมทั้งได้ถวายงานกับพระองค์ด้วยนะครับ
นั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ผมติดไว้ที่ห้องทำงานนะครับ
เพื่อที่จะ ระลึกถึงพระองค์ท่าน
รวมทั้งพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีต่อครอบครัวของของผมด้วยนะครับ
ก็ยังเป็นภาพที่นึกทุกครั้งก็ยังปลื้มปิติตลอดเวลาครับ
นับจากนี้ไป การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เส้นทางตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เป็นสิ่งที่ทททตั้งใจจะทำต่อไปให้ดีที่สุด
เราได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
เราเรียกว่าเป็นการตามรอย พระบาทนะครับ
และในเรื่องโอกาส เจ็ดสิบ พรรษาครองราชย์ของพระองค์ท่านในปีนี้เนี่ย
ทได้ทำหนังสือออกมาเรียกว่า เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาทนะครับ
ซึ่งรวมผลเขาเรียกการสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ในพื้นที่ทรงงานและโครงการพระราชดำริต่างๆไว้อย่างครบถ้วนนะครับ
ตอนนี้ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนหลายฝ่ายมากเลย
ที่ต้องการจะดูซิว่าพระองค์ได้ทำอะไรบ้างนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองทททเองก็คงจะร่วมมือกับเอกชนนะครับ
ผู้ประกอบการในการที่จะนำพี่น้องประชาชนที่สนใจเนี่ยเข้าไปดูผลงาน
คือต้องเรียนว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านทำให้กับผืนแผ่นดินแห่งนี้อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ก็อยากจะให้คนไทยได้รับทราบได้รับรู้กัน
ซึ่งก็ต้องเรียนนะครับว่าเรามีหนังสือที่สามารถแจกจ่าย
รวมทั้งสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับเป็นอีบุ๊กด้วยนะครับ
ก็อยากจะให้ไปชื่นชมพระบารมี แล้วก็ได้มีโอกาสได้เยี่ยมชมพื้นที่ทรงงานและโครงการพระราชดำริต่อไปครับ